เป็นเหตุการณ์ยางระเบิดเหมือนกันแต่คราวนี้โอ้โห
ตื่นเต้นตกใจแทนผู้ที่อยู่ในรถจริงๆนะคะยางระเบิดแล้วไฟลุกท่วมรถกระบะทั้งคันเลยค่ะ
คลิปวิดีโอสุดระทึกขวัญนี้นะคะ
ถูกบันทึกได้โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าอมเรศผานาคค่ะ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถดูสิคุณผู้ชม โอ้โห
คือนึกว่าเป็นฉากในหนังแต่นี่แบบ เหตุการณ์จริงต่อหน้าต่อตาเลยนะคะอืม
วินาทีที่รถกระบะส่งของคันนี้เนี่ยยางระเบิดแล้วก็เสียหลักคว่ำจนไฟลุกท่วมทั้งคันค่ะ
ผู้โพสต์เขาบอกว่ารถยางระเบิดถนนมิตรภาพ
ปากช่องสีคิ้ว คนขับรอดออกมาจากรถได้
หลายคนก็แสดงความเห็นว่าคนขับรถเนี่ย
สติดีมากที่สามารถประคองตัวเอง
แล้วก็หนีออกมาจากเหตุการณ์นี้ได้นะคะ
จากการตรวจสอบค่ะพบว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
เกิดขึ้นที่ถนนมิตรภาพสายบายพาสกิโลเมตรที่ หกสิบเจ็ด
บริเวณแยกหมู่บ้านหนองไผลล้อมหมู่ สิบ
ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
เหตุเกิด ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานะคะ
รถกระบะในคลิปเนี่ยเป็นรถกระบะสีขาว
ชกชนเนหนึ่งเก้าสี่เจ็ด กรุงเทพค่ะ
หลายคนสงสัยโอ้โหทำไมมันพลิกคว่ำ
แล้วมันลุกท่วมทั้งคันในขณะนี้สำหรับไฟ
สาเหตุเพราะว่าเขาบรรทุกยาค่าย่ามาเต็มคันค่ะ

ที่ทำให้ไฟลุกไหม้ทันทีที่รถคว่ำนะคะ
แล้วก็มีกลิ่นเหม็นฉุนฟุ้งทั่วบริเวณด้วย
คนขับรถเนี่ยชื่อว่านายธวัชชัยจันเจ๊กอายุ สี่สิบสอง ปี
ก็สามารถหนีรอดออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
หลังเกิดเหตุรถดับเพลิงจากอบตหนองสาหร่าย

ใช้เวลาอยู่กว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
จึงจะสามารถเคลียร์รถออกจากกลางถนนได้ค่ะ

สำหรับการใช้รถใช้ถนนตรวจสอบความพร้อมสองอย่าง

คนขับมีความพร้อมในการขับรถหรือเปล่า
ความพร้อมที่สองก็คือรถที่เราใช้เนี่ยมีอะไรเสียไหม

ที่ต้องตรวจสอบความพร้อมก่อนที่จะออกเดินทางนะคะ
ทำให้ทุกอย่างพร้อมเอาไว้ก็น่าจะปลอดภัยกว่านะคะ